ทีนี้มาดูการขยายผลเรื่องของแก๊งยาเสพติดรายใหญ่นะคะ
แก๊งมันทุกเม็ดแก๊งนี้เขาก็มีโครงข่ายมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจน
แบ่งพื้นที่ว่าดูแลพื้นที่ภาคไหนจังหวัดไหน
มีระดับสั่งการมีคนดูแลการเงินมีในส่วนของการส่งยาเสพติด
แล้วก็แก๊งมันทุกเม็ดเขาก็จะมีเฟซบุ๊กเยอะหลายเฟซบุ๊ก
หนึ่งในนั้นก็คือเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล
เทพบุตรโซโลก็คือสั่งให้กลุ่มวัยรุ่นเขาไปทำร้ายร่างกาย
ผู้ร่วมแก๊งที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
ตำรวจก็บอกและเทพบุตรโซโลคือนายปัณวิทย์ประทุมอายุสามสิบปี
โกแก่เป็นหัวหน้าแก๊งมันทุกเม็ดเป็นระดับสั่งการ
ตอนนี้ออกหมายจับอยู่นะคะแล้วก็มีการพยายามกวาดล้าง
แล้วก็ขยายผลนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นายปัณวิทย์นะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไป
ตามทะเบียนบ้านของนายปัณวิทย์ประทุมเนี่ยค่ะ
ไปที่บ้านของเขาไปดูว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของนายปัณวิทย์เนี่ย
เป็นใครอะไรมาจากไหนแล้วก็ขยายผลจับกลุ่มแก๊งมันทุกเม็ดด้วยนะคะ
ในส่วนของแก๊งมันทุกเม็ดเนี่ยตำรวจบอกว่าออกหมายจับไปเยอะมาก
เป็นสิบสิบหมายนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เมียนมาร์จับกลุ่มอิ๊กคิวมันทุกเม็ด
คนนี้เป็นสมุนมือขวาของนายปัณวิทย์นะคะ
อิ๊กคิวมันทุกเม็ดชื่อว่านายเจริญวุฒิชนะรันชัยพัฒน์ค่ะ
นี่คนนี้เขาก็เป็นสมาชิกแก๊งมันทุกเม็ด
แล้วก็อยู่ในแก๊งเทพบุตรโซโลเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่นะคะ
อีคคิวคนนี้เหมือนกับเป็นมือขวาของปรณวิทย์เป็นมือขวาของประเทพเทพบุตรโซโลเนี่ยนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่เมียนมาร์จับตัวได้ขณะที่กำลังเดินทางผ่านด่านตรวจ
ในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาร์
หลังพบว่านายเจริญวุฒิไม่มีเอกสารผ่านพิธีทางตรวจคนเข้าเมือง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตรวจสอบ พบว่ามีคดียาเสพติดอยู่ที่ฝั่งไทยเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เมียนมาร์ก็เลยคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองนะคะ

คิวคนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นมือขวาของนายปัณวิทย์ประทุม
หัวหน้าแก๊งเทพบุตรโซโล เขาเป็นหนึ่งในสี่ระดับสั่งการ ครับ
ในการค้ายาเสพติดผ่านเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล

พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็เลยสั่งการตมเชียงรายค่ะ
ให้ประสานกับตมท่าขี้เหล็ก

เพราะว่าน่าจะหนีไปที่รัฐฉาน

ก็จะต้องนำตัวมาดำเนินคดีในไทย
แต่ว่าก่อนจะกลับมาดำเนินคดีในไทยได้เนี่ยนะคะ
ก็จะต้องรับโทษจำคุกหกเดือนที่นั่นก่อน
เป็นความผิดฐานเข้าเมืองผิดกฎหมายค่ะ
เสร็จสิ้นจากที่นั่นก็ส่งตัวกลับมาเมืองไทย
มารับโทษในคดีอื่นในบ้านเราต่อ
วันนั้นที่ตำรวจแถลงเนี่ยจะมีชาร์จแล้วก็จะมีอยู่สี่ห้าคนนะ

สี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีนายอิ๊กคิวอยู่ด้วย

ก็จะอยู่คู่กับพวกนายปรณวิทย์อะไรพวกนี้นี่แหละ
ดังนั้นก็เลยเชื่อว่ายังหลบซ่อนตัวอยู่ในเมียนมาร์กันอยู่ตอนนี้นะคะ

นักข่าวเขาก็ลงพื้นที่ไปขยายผลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ในส่วนของป่าเทพเทพบุตรโซโล นายปณวิทย์เนี่ยนะคะ

อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของนายปัณวิทย์
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ

นายปัณวิทย์เคยอยู่กินกับอดีตภรรยา

แต่ว่าอดีตภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อน

แล้วก็นำศพมาบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดพิจิตร
บ้านหลังนี้เลยเป็นบ้านไม้สองชั้น

ตอนนักข่าวไปเนี่ยก็เจอแค่คุณยายคุณยายอายุแปดสิบแล้ว
แล้วก็เจออาของอดีตภรรยานายปรณวิทย์
อาบอกว่าไม่รู้เรื่องของนายปรณวิทย์เลย

แต่พอภรรยาเสียชีวิต
นายปัณวิทย์ก็หายตัวไปเลยเนี่ยค่ะ
ออกจากบ้านมาหลายปีแล้ว หกเจ็ด ปีนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าส่วนใหญ่คนแถวนี้

ก็เลยไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรของนายปรณวิทย์มากนัก
รู้แต่ว่าเคยเห็นว่าเขาอยู่กับอดีตภรรยาที่นี่แหละ
คนแถวนี้เรียกนายปรณวิทย์ว่าแก่ค่ะ

ชื่อเขาฉายาโกแก่มันทุกเม็ด
แสดงว่าคงถูกตัวแล้วล่ะ อืม อ่าคนแถวบ้านเรียกว่าแก่

เป็นคนเงียบอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยออกมา
ก็จนกระทั่งมางานศพอดีตภรรยาเมื่อสี่ปีก่อน
งานศพอดีตภรรยาแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลย
แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นโกแก่หัวหน้าแก๊งมันทุกเม็ดระดับสั่งการเนี่ยนะ
นายปัณวิทย์เคยเป็นเด็กรับรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดพิจิตร
แต่สถานบันเทิงนี้ปิดบริการไปแล้ว จากนั้นค่ะไปขายโรตี แต่เป็นการขายโรตีแบบบังหน้า ไปขายอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะขายโรตีไปก็ชวนเพื่อนไปร่วมแก๊งด้วยอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อจะได้ตระเวนหาคนไปร่วมแก๊งอ่ะค่ะเคยถูกจับได้เกือบยกแก๊งไปแล้วมาหลายปีก่อนนะคะบางคนถูกจัดแต่เนี้ยยังหลุดรอดอยู่แล้วก็มีรายงานว่าก่อนที่จะมีการเปิดเผยชื่อเรื่องของเทพบุตรโซโลในโลกอินเทอร์เน็ตเนี้ยนะคะเคยมีการใช้นามแฝงอื่นอื่นอีกเยอะเลยอ่ะค่ะเช่นเทพลูกอมอืมลูกหวาดรสช็อก
นำเข้ายาเสพติดมาในบ้านเราปีหนึ่งหลายสิบล้านเม็ดนะคะยาไอซ์ด้วยนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ยาเสพติดที่ส่งเข้ามาในบ้านเราผลิตได้เยอะมากสารตั้งต้นมันหาง่ายอะค่ะตำรวจบอกแบบนี้มีเป็นแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าชนิดนะที่ผลิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เขาทำกันเป็นเครือข่าย นะคะก็ตอครับ อืมนนี้กำ

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มเทพบุตรโซโลในพื้นที่ภาคอีสาน กลุ่มนี้ตอนนี้เหมือนกับเก็บตัวเงียบนะฮะลูกน้องที่เป็นเครือข่ายของนายปัณวิทย์ไม่มีการโพสต์ทางหน้า เฟซบุ๊ก เหมือนเมื่อก่อน ดังนั้น จึงจับกุมได้เฉพาะ
ที่มีการสั่งซื้อขายทางไลน์แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก เท่านั้นไม่มีการเคลื่อนไหวของยาเสพติดล็อตใหญ่ๆนะฮะ ตำรวจทหารฝ่ายปกครองที่ขอนแก่นตอนนี้ปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายยาเสพติดนะครับแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้กว่าสี่ร้อยคนนะครับ
ของกลางยาบ้ากัญชายาไอซ์แล้วก็อาวุธปืนได้เป็นจำนวนมากด้วย
ส่วนที่กรสินนะฮะตำรวจสพยางตลาดฝ่ายปกครองอำเภอยางตลาดทหารด้วยนะครับ
ปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายค้ายาเสพติดนะครับ แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ
ชื่อว่านายมณัฐภูสถิตอายุสี่สิบเอ็ดปี นายมนัสนี่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลอุ่มเม่านะ
พบว่านายมณัฐเนี่ยมีพฤติการในการ
ขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มผู้ใช้แรงงานในพื้นที่
ทั้งที่อุ่มเม่ากับตะบนใกล้เคียงก็ไปขยายผลแล้วก็ไปจับกลุ่ม
จากการตรวจค้นพบยาบ้าซุกซ่อนในกระเป๋ากางเกงสี่สิบห้าเมตรนะฮะ
ก็แจ้งข้อหาเรื่องของมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
คุณผู้ชมค่ะภาพรวมในการกวาดล้างเครือข่ายมันทุกเม็ดในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามสิบสามราย
ของกลางก็มีทั้งยาบ้าปืนรถ เลื่อยโซ่ยนเป็นจำนวนมากนะคะ

ก็ต้องคอยตรวจสอบดูด้วยนะ คราวที่แล้วก็ไล่จับมันอย่างนี้แหละแก๊งมันทุกเม็ดอะ ใช่ค่ะ
มันก็ไปเปิดเทพบุตรโซโล ไม่รู้มันจะเปิดอีกหรือเปล่า ใช่